ไปดูเรื่องของการตรวจสอบรถหรูของหลวงพี่น้ำฝนกันบ้างนะคะ
วันนี้ก็มีการเปิดวัดไผลล้อมเพื่อให้สื่อมวลชนประชาชน
เข้าไปตรวจสอบเรื่องของรถหรูนี้ด้วย
มีการส่งหนังสือมาว่าวันที่สองมีนาคมนี้สิบโมง
จะให้หลวงพี่น้ำฝนนำรถคันดังกล่าวเนี่ยแหละค่ะ
ไปบริษัทปรายศนีย์แขวงทุ่งสองห้องเขตหลัก
แต่ว่าหลวงพี่น้ำฝนบอกว่าคงไปไม่ไหวหรอก
เพราะว่ารถเนี่ยขับไปใกล้โอ้โหความร้อนก็ขึ้น

มากแล้วหลายปีแล้วด้วยนะคะ

ยืนยันด้วยนะคะว่ารถคันนี้ตรวจหลายครั้งแล้ว

พระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือว่าหลวงพี่น้ำฝน
เจ้าอาวาสวัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐมนะคะชี้แจง
เข้ามาสอบถามสัมภาษณ์พร้อมทั้ง
โดยบอกว่าเมื่อสองปีก่อนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ก็เคยเชิญให้นำรถหรูคันดังกล่าวนี่แหละค่ะ
ไปตรวจสอบที่อาคารปรายศนีย์แล้วก็ลงความเห็นว่า
รถยนต์คันดังกล่าวจดประกอบอย่างถูกต้อง
ตามระเบียบของกฎหมาย ดี เอส ไอ ตรวจเนี่ยมีคณะกรรมการมีนายช่างใหญ่มาตรวจหมดเลย ลงความเห็นว่ารถจดถูกต้องตามระเบียบหมดเมื่อสองปีที่แล้วแล้วไปที่ ดี เอส ไอ ก็ตรวจสอบนะฮะ ไม่มีการใช้เส้นสายไปตรวจสอบทั้งสิ้น ตรวจปกติเลยเข้าคิวต่อตามปกติทุกสิ่งทุกอย่าง
ส่วนเรื่องของการย้ายทะเบียนรถมาจากจังหวัดสระบุรี

ซึ่งก็เป็นชื่อของหลวงพี่น้ำฝนเอง

และยังมีการเสียภาษีปกติปีละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
และแม้ว่ารถคันดังกล่าวจะไม่ได้มีการใช้งานแล้ว
แต่ก็ไม่เคยยกเลิกการหยุดต่อทะเบียนด้วย
ด้านคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของวัดไผลล้อม
ไปตรวจสอบกันอีกเพราะว่าก็เคยตรวจสอบเสร็จ
สิ้นไปแล้วแต่ก็ขอให้ดำเนินการ
อย่างตรงไปตรงมา ทั้งนี้นะคะจะมีการนำหนังสือ
ในวันที่สองมีนาคมเพราะว่าขับออกไปไม่ได้ค่ะ